มาแล้ว กุ้งเหยียด เป็นยังไงมาแล้ว กุ้งเหยียด เป็นยังไงอะ
สงสัยนะคะเขาบอกว่ากุ้งเหยียดเป็นอาหารท้องถิ่น
ประจำจังหวัดสมุทรปราการ
หาทานได้เฉพาะที่อำเภอพระสมุทรเจดีเท่านั้นนะคะ

ไม่ใช่อันนั้นเป็นกุ้งนะ
พาไปดูนะคะคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ พาไปชิมพาไปดูกันค่ะ
ของกินถิ่นเราวันนี้พาคุณผู้ชมมาชิมเมนูแปลกกัน

เขาว่ากันว่าที่นี่มีเมนูถนอมอาหาร

แต่วิธีการเหยียดกุ้งจะมีขั้นตอนอย่างไร
พาคุณผู้ชมบุกมายังบ้านของพี่จันแรม

พี่จันแรมสำเภาทองผู้สืบทอดการทำกุ้งเหยียด
โชว์กรรมวิธีการนำกุ้งไปเหยียดให้เห็นกันแบบจ่ะ
เริ่มจากการนำกุ้งแชร์บ๊วยขนาดกลางที่แช่น้ำแข็งไว้

จากนั้นนำกุ้งวางลงบนฝ่ามือ
แล้วค่อยใช้นิ้วกดหัวและลำตัว
กุ้งมีลักษณะตัวตรงแบบนี้
ก่อนวางเรียงในหม้อที่โรยเกลือไว้ทีละตัวจนเต็มหม้อ
จากนั้นโรยด้วยเกลือและน้ำตาลทราย หนึ่งกิโลครึ่งต่อกุ้งหนึ่งชั้น
เกลี่ยให้เท่ากันแล้วนำตระแกงวางทับลงไป
ก่อนจะเรียงกุ้งเหยียดในชั้นต่อไปจนครบสามชั้น
และแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญที่จะทำให้กุ้งเหยียดตัวตรงสวย ด้วยการใช้อุปกรณ์กดทับนั่นเองค่ะ โดยจะใช้
ความสะอาดอย่างดีวางทับลงบนตระแกงแบบนี้
จึงเป็นที่มาของชื่อเมนูอาหารที่ว่ากุ้งเหยียด
คุณผู้ชมคะการทำกุ้งเหยียดก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่ากุ้งที่ได้ทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ

เมื่อครบสามชั้นแล้วนำไปนึ่งบนเตาไฟปานกลาง
จนมันกุ้งเกลือและน้ำตาลเดือดท่วมตัวกุ้งเป็นสีส้มนวลอย่างที่เห็น
จากนั้นนำอิดออกและเขย่าหม้อให้ความหวานของน้ำตาล
และความเค็มของเกลือซึมเข้าตัวกุ้ง
นำไปตั้งไฟอีกครั้งก็จะได้กุ้งเหยียดตัวอวบๆหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้ล่ะค่ะ
สำหรับการเหยียดกุ้งนั้นพี่จันแรมบอก
ใช่ว่าใครจะทำได้เพราะต้องอาศัยความชำนาญพิธีพิถัน
มีเทคนิคเฉพาะบุคคลจึงจะเหยียดกุ้งให้ตัวตรงสวยได้แบบนี้
เหยียดให้มันตรงค่ะเพราะเหยียดมันเพื่อความสวยงาม
แต่ถ้ารสชาตินี่เหมือนเหมือนเดิมคือเค็มหวานสองอย่าง

เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนนะกุ้งมันขายยาก
แล้วเขาก็มาดัดแปลงย่า
ญาติเป็นคนแนะนำเป็นคนรีเริ่มก่อนเพื่อนเลย

เป็นคนทำที่เนี่ยเป็นคนทำของที่เนี่ยคนแรก
เป็นการถนอมอาหารเนี่ยมันก็อยู่ได้
ถ้าอยู่ในตู้เย็นก็ประมาณสิบห้าวัน
ถ้าข้างนอกนี่ก็ประมาณสี่วัน

ท่านผู้ชมที่สนใจอยากลิ้มลองรสชาติกุ้งเหยียด
ก็ไปเลือกซื้อกันได้ที่ร้านกุ้งเหยียดลุงกาพุทธศุกร์
บ้านสาคลาตำบลนาเกลืออำเภอพระสมุทรเจดี

เจ้าของร้านไม่ใช่ใครที่ไหน
ลุงกาคุณพ่อของพี่จันแรม
ผู้ถ่ายทอดภูมิปัญญาชาวบ้านให้ลูกสาว
จนกลายเป็นของกินท้องถิ่นขึ้นชื่อ
รสชาติหวานเข็มกลมกล่อมกำลังดี

หรือจะรับประทานคู่กับข้าวต้มร้อน
รับรองอร่อยอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม